เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ หลังจากพบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ
ล่าสุดหญิงสาวชาวลาวซึ่งเขาก็ใกล้ชิดกับดีเจที่ติดเชื้อเนี่ยนะ
ปรากฏว่าพอรู้เรื่องหนีไปก่อนไม่ยอมกักตัว

แล้วล่าสุดเนี่ยกลับมาเข้ารับการกักตัวแล้วนะคะโดยบอกว่าที่หนีไปเพราะว่า
ใบอนุญาตทำงานเนี่ยมันหมดอายุแล้วก็เลยกลัวความผิดค่ะ
นายแพทย์สลิดเดชเจริญชัยรอง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

หญิงสาวชาวลาวที่เป็นคนสัมผัสใกล้ชิดกับดีเจ
ที่เป็นผู้ป่วยรายล่าสุดที่หลบหนีไป
จนนำไปสู่การระดมกำลังตามหากันนั้น
หญิงชาวลาวคนนี้เดินทางกลับไปที่ร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามห้าแล้วเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มค่ะ
ซึ่งทางผู้ดูแลร้านเขาก็เลยประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปรับตัวส่งโรงพยาบาลบางกรวยสองเพื่อเข้ารับการกักตัวแล้วค่ะ
สาเหตุที่หญิงชาวลาวคนนี้หลบหนีไป เขาบอกว่าเพราะเขากลัวความผิดค่ะ เพราะว่าใบอนุญาตทำงานในไทยเขาหมดอายุแล้ว
สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของกลุ่มที่เข้ามากักตัวจากร้านสามวันสองคืนจำนวนรวม ยี่สิบห้า คนนะคะ
เบื้องต้นพบว่า ยี่สิบ คนไม่พบเชื้อ แต่ก็ยังต้องกักตัวรอดูอาการ สิบสี่ วัน ถ้าหากไม่มีอาการก็จะกลับบ้านได้
แต่อีกห้าคนนั้นพบว่าบางคนมีไข้สูงแต่ก็ยังไม่สูงมาก เจ้าหน้าที่ก็เลยคัดแยกเอาไว้ต่างหากเพื่อเฝ้าดูอาการนะคะ
รวมทั้งจะทำการตรวจสอบรอบสองอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจไปเลยค่ะ
ส่วนที่คอนโดบ้านสวนทน ซอยพุทธบูชา สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของผู้ติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ก็ลงพื้นที่ไปสุ่มเก็บตัวอย่างด้วยรถพระราชทานหมายเลขสิบสามก็ไปตรวจให้กับผู้พักอาศัยนะคะ
มีลูกบ้านให้ความสนใจมาร่วมตรวจเชื้อกันจำนวนมากเลยค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันค่ะว่าเรือนจำยังไม่มีการงดเยี่ยมญาติ
แม้ว่าจะมีการตรวจพบนักโทษติดโควิด สิบเก้า หนึ่งคน แต่ก็ต้องมีการคัดกรองที่เข้มงวดกว่าเดิมนะคะ
เพื่อป้องกันญาติที่เข้าเยี่ยมนำเชื้อมาแพร่สู่ผู้ต้องขัง
สำหรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเรือนจำก็มีมาตรการกักตัวผู้ต้องขังใหม่ในแดนแรกรับก่อน สิบสี่ วันเพื่อจะหาเชื้อ
รวมไปถึงผู้ต้องขังที่ออกไปขึ้นศาลพอกลับเข้ามาก็ต้องเข้าห้องกักโรคด้วยเหมือนกัน
สถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ สบคบอกว่าพบผู้ป่วยใหม่อีก เจ็ด ราย ทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติที่เพิ่งเดินทางเข้ามาไทยค่ะ
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ที่ทางรัฐจัดไว้ให้นะคะ
เรียกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ได้รับผลกระทบจนเดือดร้อนกันอยู่เลยนะคะ
รอบใหม่ก็อาจจะกำลังเฝ้าระวังกันอยู่ นะคะ การ์ดก็อย่าตกละกันนะคะ อืม
ส่วนทางด้านรัฐบาลเองค่ะเล็งที่จะเตรียมแจกอีกค่ะ สามพัน บาทอีกรอบนะคะ
คือรอบนี้ค่ะเขาจะมีการเปิดเว็บไซต์ ในชื่อว่าคนละครึ่ง ค่ะ
คือเปิดเพื่อให้ประชาชนนะคะคุณผู้ชมคะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยไปลงทะเบียนนะคะ
เพื่อรับเงินเยียวยา สิบห้า ล้านคนนะคะ จะนำมาใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เผยถึงความคืบหน้าแหละ
สำหรับมาตรการนะคะที่รัฐบาลเนี่ยเขาจะมีการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาในชื่อว่าคนละครึ่ง
เพื่อให้ประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวน สิบห้า ล้านคนเนี่ยนะคะ
ไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาคนละ สามพัน บาท สามพัน บาทนี่ไปเอาเอาไปทำอะไร
คือนำไปซื้อสินค้านะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชน
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไปด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้จะครอบคลุมถึงหาบเล่แผงลอยด้วย
โดยภาครัฐจะออกให้ครึ่งหนึ่งอะค่ะของราคาสินค้า โดยการผ่านจ่าย
โดยการจ่ายผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาลหรือว่าแอปเป๋าตัง
หลายคนก็ควรจะมีโหลดเอาไว้อยู่ แล้ว นะคะเป็นระยะเวลาสามเดือน อา ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขายังไม่เคาะนะคะสำหรับข้อสรุปที่จะดำเนินโครงการ
ยังคงอยู่ระหว่างให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปทำรายละเอียดก่อน
แล้วไปเสนอเพิ่มเติมต่อที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
ภายในสองสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนตามมา
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งมุมมองค่ะ จากทางด้านของนายธนวัฒน์พลวิชัย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็มองว่าก็เป็นมาตรการที่ดีนะคะ
เพราะว่าสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนได้ทุกกลุ่ม
และก็จะทำให้เกิดการใช้จ่ายได้จริงๆแต่เดี๋ยวจะต้องดูก่อน
ดูเงื่อนไขของการเปิดให้ร้านค้าเข้าร่วมมาตรการนี้ว่าเป็นอย่างไร
ส่วนตัวเนี่ยนะมองว่าหากช่วยเหลือให้ถูกจุดเนี่ย
ก็ควรจะเปิดโอกาสให้หาบเร่แผงลอยร้านค้าขนาดเล็กมีโอกาสได้เข้าถึงด้วย อา ใช่
เพราะว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์หากจะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการบริโภค
ก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอะค่ะที่ไม่ได้อยู่ในระบบฐานภาษี
อันนี้จะทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทันทีนะคะ